ข่าวของอดีตกุญสือทีมชาติไทยอย่างพิซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
ยังไม่ได้ห่างหายจากวงการฟุตบอลไปไหนล่าสุดก็ยังคงทำนะครับ
ฟุตบอลเยาวชนอยู่แล้วก็เปิดคัดเด็กเพื่อที่จะไปฝึกฝีเท้าที่อังกฤษครับ
เป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับสำหรับพี่ซิโก้นะครับ
ในฐานะประธานมูลนิธิซิโก้ก็พูดถึงโครงการเล่นฟุตบอลจนได้ดีไปอังกฤษฟรีกับโค้ชซิโก้
ก็เปิดโอกาสให้กับเยาวชนอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีที่มีความสามารถในด้านทักษะลูกหนังแล้วครับแล้วก็ฝันจะเป็นนักเตะอาชีพ
ซึ่งก็จะมีเยาวชนเข้าร่วมกว่า แปดร้อย คนนะครับเท่าที่มีรายชื่อมาแล้วก็จะมีการคัดเลือกกันวันที่ สามสิบ มิถุนายนแล้วก็หนึ่งกรกฎาคมที่สนามฟุตบอลการกีฬาแห่งประเทศไทยหนึ่งหัวหมากครับ
ไปดูเรื่องราวของโรมันไวเนเฟเลครับ ซึ่งก็เป็นอดีตผู้รักษาประตูของทีมเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ทีมชาติเยอรมันในชุดแชมป์โลกนะครับพร้อมกับสตาฟโค้ชจากดอร์ทมุนด์มาเป็นผู้ฝึกสอนทักษะกีฬาฟุตบอลให้แก่เยาวชนกว่า ห้าสิบ คนณสนาม ฟุตซอลสมุยอารีนาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยคลินิกฟุตบอลครั้งนี้เป็นกิจกรรมแรกหลังจากที่เป็นความร่วมมือกับพันธมิตรนะครับระหว่างสายการบินบางกอกแอร์เวย์สกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ก็คงจะมากันเรื่อยๆนะครับครั้งนี้ก็ส่งทางโรมันไวเดนเฟลเลอร์มาเดี๋ยวต้องดูว่าครั้งต่อไปนั้นจะมีใครจากดอร์ทมุนด์มาบ้างครับ